เช่นเดียวกับเรื่องต่อไปนี้เราควรจะแก้ไขกลุ่มคนกลุ่มนี้อย่างไร
มีคลิปออกมาในโซเชียลรถกระบาดแต่งซิ่งปิดถนนเทพรัฐหรือว่าบางนาตราด
ใต้บุรพาวิถีแล้วก็ประลองความเร็วกัน
ได้เหรอคะ ปิดถนนเลยนะแล้วก็ปล่อยทีละคู่ทีละคู่แข่งกันแบบนี้
นี่คือคือทำเป็นหลีกจริงจังเลย
นแบบในลานแข่งอะครับแล้วรถก็ติดคุณผู้ชมคำถามคือ
ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอนะฮะเอาไปดูคลิปนี้พร้อมกันครับ

นี่ฮะนี่ไม่ใช่สนามแข่งนะนี่มันคือถนนเทพรัตน์หรือว่าบางนาตราด
ข้างบนคือบุรพาวิถีแล้วเขาปิดเลย
มี สิทธิ์อะไรอะ รถปิดเลยไอ้คนที่แข่งก็แข่งไปอ่าต่อแถวกันเพื่อจะปล่อยเป็นคู่ๆใช่ไหมไอ้
คนที่จอดดูริมถนนก็จอดดูไปแต่คำถามคือชาวบ้านเนี่ยเขาไปไม่ได้
คุณคนจะกลับบ้านกลับช่องคุณไม่คิดจะให้คนอื่นเขาถึงบ้านกันเลยหรือนะครับเนี่ยฮะโอ้โห
ในคลิปนี้จริงแล้วในรถที่เขาต่อแถวเนี่ยประมาณสักยี่สิบกว่าคันนะ
รอปล่อยเป็นคู่เพื่อแข่งความเร็วกันเนี่ยนะครับเขาไม่เกรงกลัวกฎหมายคุณผู้ชม

ทำยังไงถึงแม้มันดึกก็ตามแต่ก็ยังมีคนใช้อยู่ไง

โดยระบุว่าสดลบไปเลยแต่เซฟวิดีโอได้ทัน
ปิดถนนแข่งรถกระบาดแต่งซิ่งบริเวณทางด่วนกรุงเทพบางนา
ถนนเป็นของผมขออนุญาตอ่านตามนี้นะ
ถนนเป็นของพ่อแม่คุณสร้างเหรอมีสิทธิ์อะไรมาแข่งรถในที่สาธารณะ

หลังจากคลิปนี้นะถูกแชร์ไปก็มีชาวเน็ตโอ้โหเข้าไป

กระหน่ำนะฮะวิภาควิจารณ์กันเยอะ
บางคนก็บอกว่าโอ้โหไร้สาระมาก
ไม่เป็นประโยชน์แถมยังไปสร้างความเด็บร้อนให้กับคนอื่น
บางคนถึงกับตั้งชื่อกลุ่มให้เลยนะ

คุมเข้มถนนสาธารณะให้มันมากกว่านี้หน่อยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะตรวจสอบเบื้องต้น

เขามักจะรวมตัวการแข่งรถแบบนี้
โดยจุดปล่อยรถเขามีสองช่วง
ก่อนถึงแยกที่ออกไปทางมอเตอร์เวย์ที่บางวัวนะครับ
แล้วก็จุดกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดในเขตพื้นที่ของจังหวัดฉาเชิงเศร้า
มักจะแข่งกันทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่ใช่เพิ่งแข่งนะทุกสัปดาห์นัดกันศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วก็จะมีการมีกลุ่มปิดในเฟซบุ๊คเพื่อนัดรวมตัวกันศุกร์เสาร์นะ
นัดกันกี่โมงนะเจอตรงนี้นะมาแข่งกันซิ่งกันนะ
ส่วนวันไหนตำรวจสกัดจับในบางจุดก็จะย้ายไปอีกจุดหนึ่ง
เพื่อหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจด้วย
คือถ้าถ้าเกิดขึ้นบ่อยครั้ง จับแล้วจับอีก แข่งแล้วแข่งอีก อืม ครับ

ต้องต้องหนักกว่านี้นะฮะเพราะว่าเขานัดรวมตัวกันทุกอาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์แสดงว่า มันเป็นประจำนะฮะ เป็นประจำอะ
ก็ต้องเด็ดขาดหน่อยตำรวจในพื้นที่นะครับ